เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดตำรวจที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
ก็มีตำรวจได้รับบาดเจ็บไปสี่นาย
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
มีผู้สูญเสียด้วยนะครับเสียชีวิตหนึ่งนายครับ
เหตุเกิดบริเวณร้านนะครับก๋วยเตี๋ยว
ริมถนนเยื้องหน้าโรงพยาบาลไม้แก่น
ช่วงที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบว่า
ข้างเสาไฟฟ้าเนี่ยไฟกำลังไหม้เนี่ยครับ

ลุกไหม้สายไฟที่ขาดจากแรงระเบิด
ครับใกล้กันพบรถกระบะสายตรวจ
เสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทาง

โอ้โหดูครับเป็นรอยเต็มไปหมดเลย อืม
เป็นสะเก็ดระเบิดที่หน้ากระจกรถครับ

ร้อยตำรวจโทเสถียรเชื้อประสาท
ตำรวจเอกวิชัยแก้วละเอียด
ตำรวจเอกอาริสดาราไกร
ตำรวจเอกอามัติฮายีตาเยะนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตก็คือดาบตำรวจบารีบากา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจชุดนี้
กลับจากการตรวจร้านสะดวกซื้อ
ปรากฏว่าขับมาถึงจุดเกิดเหตุครับคนร้ายไม่ทราบจำนวนกดระเบิดแสวงเครื่อง
น้ำหนักถึงประมาณสิบห้ากิโลกรัมคุณผู้ชมตรง นี้เห็นไหมครับ ค่ะ
โอ้โหแรงระเบิดทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง
คือซุกไว้หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวฮะจนเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ร้านเนี่ยนี่ครับสภาพร้านตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มเคลื่อนไหวในพื้นที่
เพื่อจะตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็จะอีกนัยยะหนึ่งก็จะแสดงศักยภาพ
แหละว่าพวกผู้ก่อความไม่สงบนั้นยังมีความเคลื่อนไหวและมีศักยภาพอยู่ครับ